ข่าวใส่ไข่สด

สวัสดีคุณกัญชัย สวัสดีครับคุณมดดำคชาภา
ตันเจริญลูกของประธานรองประธานสภา

เธอผีน้อยมากันกี่คนแล้ว

คือก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยในเดือนธันวาคมเนี่ยนะฮะ
มีทางการของเกาหลีใต้เนี่ยเขาประกาศเป็นระยะระยะอยู่แล้ว

คือพวกค้าแรงงานเถื่อนที่เข้าไปโดยผิดกฎหมายเนี่ย
ถ้าเกิดใครต้องการอยากจะกลับบ้านเนี่ยเขาให้โอกาสในการมารายงานตัว

เกิดว่ามารายงานตัวเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีโอกาสได้กลับไปในเกาหลีได้อีก
คือเหมือนกับยกโทษให้แล้วก็ส่งกลับบ้านคือเหมือนกับดันกลับบ้านนั่นแหละ
ก็มีคนเกาหลีนี่ไอ้คนไทยเนี่ยที่ไปทำงานที่นู่นเนี่ยที่ไม่ไม่แบบโดด
ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ลักลอบโอ้ยเหนื่อยวิ่งมา
เฮ้ยทำไมเธอไม่เข้าทำงานให้ตรงเวลานะเขาก็เพิ่มไปนั่งสิบห้า
คุยอยู่กับคุณเอ๊ะหนุ่มไม่มีฉันมานั่งนานมากแล้ว
แล้วก็ แล้วก็พอเสร็จ พอเสร็จเนี่ยพอเสร็จเนี่ยนะฮะ โอ้ย อย่า ให้พูด
ก็ปรากฏมีคนเอ่อไทยเนี่ยก็คือจะกลับบ้านเนี่ยประมาณเอ่อ
ในตอนนั้นนะฮะประมาณสี่พัน อันนี้ยังไม่เกี่ยวกับโรค
ไม่เกี่ยว ยังไม่มีแต่ว่าก็กลับมาเรื่อยๆนะพี่ ยังตอนนั้นยังไม่มีโรค
มีแล้วก็กลับมาในช่วงมกราอะไรก็กลับมากลับมากลับมากลับมาก็สี่พันกว่า
แต่ว่าทีนี้ล่าสุดเนี่ยประเด็นที่มันเกิดขึ้น
ก็คือจริงแล้วไม่ได้จะกลับมาห้าพันนะประเด็นที่เกิด
ค่อยทยอย ไม่ประเด็นล่าสุดเนี่ยที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า
วันที่ยี่สิบสี่จนถึงวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์เนี่ย
มีคนเนี่ยไปลงชื่อเอาไว้นะฮะว่าต้องการที่จะกลับเมืองไทยทั้งหมดเนี่ย
หนึ่งพันหนึ่งร้อย กับอีกแปดสิบเอ็ดคน ถึงแปดสิบสองคน
ณวันนี้กลับมาร้อยกว่าคนร้อยห้าสิบกว่าคนฮะ
ร้อยห้าสิบแปด คนปรากฏว่ามีไข้สูงสิบเจ็ดราย
ปรากฏว่าไข้สูงสิบเจ็ดลายปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องเอาไปกักตัวก่อน
ปรากฏว่าไปเช็คเนี่ยแหละอ๋อวันนี้ยอดผีน้อยกลับมา
คือวันนี้พวกเขาก็ออกมาน้อยอกน้อยใจเหมือนกันนะ
ถ้าสมมุติเราได้เห็นพวกที่เราไปเรียกเขาผีน้อยผีน้อยอะเนาะ
เขาก็ออกมาไลฟ์เฟซบุ๊คเขาบอกว่าทำไมเหรอเขาทำอะไรผิดนักหนาทุกคนก็ไปทำมาหากิน

สักคนแต่ไข้สูงเขาก็ไปติดมาแบบว่าไปเช็คมาแต่ไม่ติดเลย
เขาออกมาระบายความในใจกันเยอะเหมือนกันนะ
อืมก็เขาก็พูดกันบอกว่าเขาก็

ก็ลักลอบเข้าเมืองไงคะ ลองฟังเสียงเอาลองเสียงเขา
ซ่องเสียวหน่อย เราจะมาพูดถึงประเด็นผีน้อยกันนะคะ ที่เป็นเด็ก

สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นผีน้อยกันนะคะ ที่กลับบ้านเมืองไทย
เพราะว่าโคโรนานะคะ
โคโรนาเป็นอะไรนักหนาคะกับคนไทยที่แบบไม่รู้จักผีน้อยดี
คุณอยู่ในประเทศไทย คุณไม่รู้จักผีน้อย คุณไม่รู้จักคนที่มาทำงานเมืองนอก
ต่างประเทศ อเมริกา ออสเตรเลียอะไรก็ว่าผีน้อยนะคะ
มันเป็นผีน้อยทุกประเทศอะค่ะ
แต่คือเรามาทำงานที่นี่ คุณบอกได้ไงคะว่าเราเห็นแก่ตัวตอนไปและทั้งกลับ
เราไม่เห็นแก่ตัวค่ะ เรามาทำงานหาเงินของเรา เราส่งเงินให้ทางบ้านของเรา
ฉันไม่ได้ส่งเงินให้คุณเหรอ คุณถึงวีนฉันเนี่ย เป็นอะไรเป็นบ้าเหรอ
เกี่ยวกับอะไรโคโรนาโคโรนาเขาก็อยากอะถ้าเป็นโคโรนาจริงๆเขาก็อยากกลับไปตายที่บ้านเกิดคุณ
อ่าเวลาคุณไปเมืองนอกเมืองนา คุณเป็นโรค อะไรอะ คุณกลับบ้านไหม คุณอยากไปตายที่บ้านไหม คุณก็อยากไปตายที่บ้าน
คุณจะมาตายที่อื่นทำไมเพื่อ แล้วคุณเป็นบ้าอะไรฉันหนัก ฉันทำงานของฉัน ฉันหนักหัวกระบาลอะไรคุณ เป็นบ้าเหรอ
ฉันทำงานนะฉันเหนื่อย คุณไม่ได้เหนื่อย คุณเป็นบ้าอะไร มึงเป็นอะไรกับชีวิตกู มึงมันยาก
นั่นแหละก็คือความในใจบางส่วนมีมีหลายคนที่ออกมาโพสต์ระบายความในใจนะฮะ
แต่ว่าในมุมกับการสังคมไทยเองก็ไม่สบายใจนะครับเพราะว่าพอกลับมาเนี่ยแน่นอนว่ามันมีเปอร์เซ็นต์
ของคนที่จะติดโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยกลับมาด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือหลายคนก็เลยเรียกร้อง

คนที่ไปเกาหลีกลับจากเกาหลีเนี่ยที่เป็นผีน้อยเนี่ยสิบสี่วัน
คือต้องบอกเลยว่าจะที่ไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไป
เหมือนตอนที่เราไปรับคนจีนกลับประเทศ
เขากักแน่อะนี่นะครับล่าสุดนะครับ
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายมนตรี

ท่านก็กล่าวนะครับว่าแรงงานไทย
ผิดกฎหมายที่กำลังจะกลับจากเกาหลีใต้เนี่ย

ไม่ว่าถูกหรือผิดกฎหมายก็เป็นคนไทย
ต้องดูแลโดยที่ไม่เกิดผลกระทบ
ความเชื่อมั่นระบบสาธารณสุข

ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยที่จะเดินทางมา
ก็ต้องถูกคัดกรองจากประเทศต้นทาง

ใครมีไข้นะครับก็ไม่ได้ขึ้นเครื่องบิน

แล้วก็ขยองซังเนี่ยนะฮะก็จะมีการถูกควบคุมตัวในพื้นที่ของภาครัฐ สิบสี่ วันซะก่อน

หากรวมทั้งมีการหาพื้นที่นะครับที่ควบคุมเพิ่มเติมตามภูมิลำเนาภูมิลำเนาด้วย
นอกจากนี้นะครับยังมีชุดแพทย์เคลื่อนที่นะฮะแพทย์ทหารไปดูแล
รวมทั้งมีการหาพื้นที่ครอบคลุมเพิ่มเติมตามภูมิลำเนาด้วย
นอกจากนี้ก็จะมีชุดแพทย์เคลื่อนที่แพทย์ทหารเข้าไปดูแลอีกต่างหากนะครับ
เนี่ยนะฮะก็คือบอกมาแบบนี้นะครับคือทางนายกนะฮะ
แต่ทีนี้ก็ต้องเอาให้ชัดเจนซะก่อน ว่าตกลงแล้วเนี่ยที่บอกว่าจะมีสถานที่กักตัวตาม ภูมิลำเนาว่า เออ
คือมีที่ไหน ตรงไหน อะไรยังไง จริง เพราะทั้งหมด สามสิบสาม จังหวัด จังหวัด นี่ไง
ก็จะได้รู้กันไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วกลับมาเนี่ย
คือเขาต้องไปอยู่ตรงตรงศูนย์กักกันตรงนั้นนะฮะแต่ขออนุญาตพูดเป็นตรงนี้แล้วกัน

ใช่เพราะว่าสังคมไทยก็ไม่มั่นใจบางคนนี่แรง
แรงเขาบอกเลยบอกว่าแหมตอนกลับมาเมืองไทยบอกให้กักตัวอยู่บ้านสิบสี่วันจะกักจริงหรือเปล่าขนาดไปเกาหลียังไม่เห็น
แล้วปรากฏว่ามีเรื่องของเชื้อติดกลับมาด้วย
มันก็เป็นประเด็นเหมือนกันว่าจะทำยังไง

สองมุมสองมุมแต่ส่วนใหญ่มุมที่ไม่เห็นด้วยจะเยอะเยอะมาก
สังคมไทยเนี่ยเยอะมากที่ไม่เห็นด้วยเพราะว่า
เขาก็จะมองว่าตอนที่ไปก็เหมือนกับไปแบบผิดกฎหมาย
คือหนีหนีทิ้งคือโดดอยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็สร้างปัญหาให้คนที่ไปแบบถูกกฎหมายอยู่
เขาก็เลยเรียกว่าผีน้อยแต่บางคนก็บอกว่า

คุณก็ปฏิบัติตามกฎที่รัฐบาลกำหนดด้วยกันเช่น
กักตัวอยู่สิบสี่วันคุณก็อยู่ในบ้านก็ต้องทำให้ได้
ไม่แต่ตอนนี้คือทางรัฐบาลเขาตอนนี้สังคมไทยไม่เชื่อไง
ว่าถ้ากลับมาแล้วคุณจะอยู่บ้านจริง
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอทางภาครัฐเองเป็นคนประกาศว่า
สุดท้ายแล้วเนี่ยจะให้อยู่ที่ไหนกักกันสิบสี่วันเนี่ยจะอยู่ยังไง
ตามที่ที่ทางท่านนายกบอกว่าภูมิลำเนาตามภูมิลำเนาของคนคนนั้น
ก็ต้องดูว่าภูมิลำเนาคนนั้นอยู่ตรงไหน
อยู่จังหวัดอะไรบ้าง ณวันนี้แม่ยังไม่ประกาศไง เออแล้วจะไป
เรารู้แต่ว่าสามสิบสามจังหวัดบางคนสงสัยว่าเนี่ย
ตั้งแต่มีเรื่องผีน้อยเองเมื่อวานที่เราพูดว่า
โอเคคนไทยกักตัวใช่ไหมสิบสี่วัน
แต่ปรากฏว่าเวลานักท่องเที่ยวเดินทางมาจากเยอรมนี

หรือแบบว่ามาจากอิตาลีเอ้ยมานู่นมานี่คนไทยกักตัวแต่ทำไมไม่กักตัว
ซึ่งเมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรีอนุทินเนี่ยเขาก็บอกว่าเขากักแน่
ปรากฏความเคลื่อนไหวของท่านอนุทิน

เพราะเขาจะเป็นคนเล่นเองตอบเองอันนี้เคยถามรัฐมนตรีหนูโดยตรง
เป็นคนเล่นเองตอบเองปรากฏปิดไปฮะ ปิดไป
ก็รอฟังปะโท ไม่มีแล้ว ปิดเฟซบุ๊กนะฮะ
ปรากฏคนก็ไปถามรัฐมนตรีหนู
ปิดเลยเข้าไม่ได้หรือว่า ปิดอะก็ลองเข้าพี่หนุ่มลองเข้าไปดู
อนุทินซี่ยังอยู่ไหมคะ ของ ไม่มีเลยไม่ไม่ได้เข้า

ก็ไปถามรัฐมนตรีหนูกันนะฮะหรือรัฐมนตรีอนุทินเนี่ยนะครับ
รองนายกรัฐมนตรีด้วยเขาบอกลูกเนี่ยอยากให้พักบ้าง
ลูกเนี่ยอยากให้พักบางคนอ้าวมันเป็นปมของการประกาศ

โลกฉบับใหม่หรือขอเช็คข้อมูลประเทศที่แบบว่าที่จะพบผีน้อยก่อน
เมื่อถามถึงเฟซบุ๊คปุ๊บคุณอนุทินชาญวิรากุลเนี่ย
โพสต์ภาพประกาศดังกล่าวนะครับพร้อมระบุข้อความว่า
ทุกคนที่เดินทางมาจากเก้าประเทศซึ่งเป็นเขตติดต่อต้องกักตัวสิบสี่วันนะฮะ
โดยไม่มีข้อยกเว้นแต่ผ่านไปไม่นานโพสต์นั้นถูกลบถูกต้องไหมฮะ
โพสต์นั้นถูกลบออกนะครับแล้วก็ปิดเฟซบุ๊ก
คุณอนุทินเนี่ยเขาก็พูดทีเล่นทีจริงว่าลูกชายอยากให้พักผ่อนบ้าง
เพราะว่าหลังพ่อมานั่งตอบเฟซบุ๊กเยอะไปแล้วพ่อไม่นอนพักผ่อนนะครับ
ที่จริงผมมีเพจเฟซบุ๊คหลายบัญชีเพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสาร
เพื่อชี้แจงต่อประชาชนโดยมีทั้งที่ตอบเองแล้วก็ทีมงานช่วยตอบ
แต่ถ้าสมมุติเป็นของคุณอนุทินเองเขาจะเล่นเอง
ลูกของรัฐมนตรีอนุทินก็คือเป็นแฟนกับลูกสาว

ตกลงตกลงไม่มีนะตอนนี้ไม่ตอบนะ

คือมันเรื่องราวของมันใหญ่โตมากอะ

สมมุติกลับมาเนี่ยพันคน นะฮะ

คือห้องที่จะต้องดูแลคนที่ติดโรคนี้

ถ้าเกิดกระจายไปอยู่แบบสักสิบจังหวัด

คือ หรือจะเก็บไว้ในกรุงเทพ

เขาก็เลยบอกว่าเป็นไปได้ไหมที่จะเข้ามาแบบ

ทยอยเข้ามาแล้วก็ลองดูว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนในเกาหลีก็ยอดก็ยังพุ่งอยู่ใช่ไหม

นี่ล่าสุดนะฮะ สถานการณ์ ห้าพันสี่

มันเร็วมากเลยนะ ห้าพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด

อังกฤษชนะประเทศไทยแล้วนะฮะ อืม

น่าจะถึงแสนเร็วอาทิตย์นี้แหละ

สามพันสี่ร้อยห้าสิบห้าคนนะครับทั่วประเทศ

แต่ที่จีนมันลดลง
ติดเชื้อน้อยลงติดต่อกันน้อยลงที่ที่ตามข่าวอยู่

ใช่ค่ะ ก็คือเขาเขาต้องยอมรับว่าจีนนี่คือเก่งอย่างตรงที่ว่ายอมตัดแขนตัวเองในการรักษาชีวิตคือไม่ใช่ว่าไม่ใช่เป็นม สงัดเลยอะ

หมายความว่าตัดระบบเศรษฐกิจทั้งหมดคือปิดเมืองเลย

หยุดทุกอย่างห้ามเข้านอกออกในทุกอย่างอะไรอย่างนี้
แล้วก็รักษารักษารักษารักษารักษารักษา

เสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือมันก็จบอยู่ในระบบของเขาตรงนั้นเลย

มันก็เลยเร็วแล้วก็ในมุมของคนที่ป่วยก็เริ่มลดน้อยลง

คือแต่ประเทศอื่นในมุมกลับกันนั้นเพิ่มขึ้น
เพราะว่ายังไม่ได้มีการแบบปิดกั้นนะฮะ
หรือตัดแขนตัวเองเพื่อรักษาชีวิตอะไรอย่างเงี้ย อืมอันนี้เขาพูดถึงระบบของเศรษฐกิจของประเทศนะที่ว่าตัดแขนข้างหนึ่งเนี่ย
กันไปนะฮะมันก็เป็นอีกเรื่องที่คนไม่อยากจะรู้อะไรแล้วอะคืออยากจะรู้แต่เรื่องโควิดอะตอนนี้
ส่วนเรื่องหน้ากาก มหัศจรรย์ของเราเนี่ยนะคะ
นายบุญยฤทธิกรยานมิตรปลัดกระทรวงพาณิชย์
เรื่องหน้ากากอนามัยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อแก้ปัญหาหน้ากากอนามัยขาดแคลน
ที่ผ่านมาเนี่ยกรมการค้าภายในขอปันส่วนจากผู้ผลิตทั้งสิบเอ็ดแห่ง
เป็นสัดส่วนไม่เกิน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิต
เพื่อมากระจายต่อให้ผู้ที่จำเป็นต้องใช้ก่อน
อย่างโรงพยาบาลหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์

ส่วนที่เหลือไปขายเองตามช่องทางการค้าปกติ
เช่นขายให้แก่ลูกค้าต่างแต่กลับพบว่า
การประกาศขายตามสื่อโซเชียลมีจำนวนมาก
ทำให้ผู้จำเป็นต้องใช้จริงนั้นไม่ได้ใช้
หมายถึงหมอบุคลากรต่างเป็นด่านหน้า
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่มีสักที่นะ
พูดกันตรงนะฮะท่านประหลัดกระทรวงนะฮะ
ท่านบุญยฤทธิ์ก็กล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับการแก้ปัญหาผู้ค้าหน้ากากอนามัยเกินราคาผ่านทางออนไลน์เนี่ย
ได้ขอความร่วมมือจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
กองบังคับการตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ในการตรวจสอบเพื่อให้ถึงตัวผู้กระทำผิดเมื่อวานนี้ได้ไปนะฮะ
ที่เอาของใช้แล้วมา
แต่ตำรวจไปตรวจก็บอกราคายังไม่เกิน
ราคาเขายังต้องบอกให้ขายสองบาทห้าสิบอยู่เลย
ฉันไปเจอชิ้นละ๑๕๐เธอฉันอยากจะพูด

เขาบอกว่าและเมื่อจับกลุ่มและส่งดำเนินคดีตามกฎหมายขั้นเด็ดขาด
จะมีโทษสูงสุดไม่เกินเจ็ดปีหรือว่าปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท

เข้าไปค้ากำไรเกินควรจะเข้าข่ายมีความผิดนะฮะฐานค้ากำไรเกินควร
เนี่ยนะฮะแล้วก็เปิดให้ผู้ขายมาโพสต์ขายสินค้าเนี่ยและมีผู้ซื้อมาซื้อสินค้า
ก็เสี่ยงมีความผิดกฎหมายอาญาและหากพบการทำความผิดนั้นจะถูกดำเนินการขั้นเด็ดขาด

อย่างไรก็ตามจากทั่วโลกมีผู้ติดเชื้อแล้วนี่นะฮะที่เรายกขึ้นไปเมื่อกี้นี้ เก้าหมื่นสามพัน ราย
ผู้เสียชีวิตก็ไปแล้ว สามพันหนึ่ง หายแล้วก็
จีนอยู่ที่ แปดหมื่น เกาหลีใต้นั้นขึ้นมาชิงเขาไป ห้าหมื่นหกพัน นะฮะ
ตอนที่ตอนข่าวนี้เพิ่งห้าหมื่นเพิ่งห้าหมื่นสามอันนี้ห้าหมื่นหกแล้ว
ไทยก็ สี่สิบสาม ยังยืนยันอยู่ที่ สี่สิบสาม
บอกอิตาลีเนี่ยแบบว่าเป็นประตูสู่ยุโรปคนคนต่างชาติเข้าไปเยอะ
ครับ ก็บาง ก็ ต้องยกเลิกเหมือนกัน ใช่ เกาแล้วก็ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ต้องยก
เขาติดแบบ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในวันเดียวแบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์คือติดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อีกอย่างหนึ่งพูดถึงหน้ากากหน้ากากผ้าใช้ไม่ได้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

คือกันเบื้องต้นก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรกัน

แต่ปัญหาคือตอนนี้พวกเรากักตุลกันหมายถึงประชาชนอาจจะตื่นตนก
แต่เราจะว่าตื่นตนกไม่ได้หรอกเพราะทุกคนกลัวตายหมด
ถูกต้องไหมล่ะเขาบอกว่า

มากักตุลแต่ในขณะเดียวกันบุคลากรที่
เวลาคัดกรองคนแม้กระทั่งบุคลากร

มันไม่มีจริงโรงพยาบาลตอนนี้ไม่มีหน้ากากจริง

ยกเข้าไปทั้งกล่องเลยเขาต้องโพสต์

หมอติดเชื้อ ใครจะรักษาให้
แล้วโรงพยาบาลปิดหมด

บุคลากรวันนี้โรงพยาบาลที่แพงที่สุดยังขาดแคลนเลยถูกต้องไหมล่ะ

ขนาดโรงพยาบาลที่เราจ่ายค่ารักษาแพงที่สุด

ก็ขณะวันนี้ผมคุยกับทางอาจารย์ท่านหนึ่งจากจุฬาเนี่ย
ท่านก็ยังบอกเลยว่าที่จุฬาเองก็ขาด

แบบ คือท่านก็บอกนะบอกว่าตอนนี้จะทำยังไงในเมื่อ
เอ่อเหมือนแบบบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเหมือนด่านหน้า เป็นทับหน้าคือเหมือนกับต้องคอยรักษาคนอะแล้วถ้าเกิดว่าคนเหล่านี้ไม่มีไม่มีแมสไม่มีแบบอะไรจะป้องกันได้จะ ทำยังไงตรงที่คุณดำบอกเมื่อกี้เนี่ยถ้า เกิดหมอเป็นน่ะทำยังไง อืม อืม ถ้า สมมติมันวิกฤต ถ้าสมมติอะเราเจอหมอแค่คนเดียวคุณคิดง่ายๆสมมติเป็นโรงพยาบาลเจอหมอเป็นแค่คนเดียว
ยังตายเลยอะ ก็เขารับทุกวันนะรับเชื้อทุกวัน อ้าวอีกหนึ่งประเด็นที่วันนี้เกิดขึ้นในสังคมออนไลน์นะฮะ
เมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยและพัดโชว์โพสต์เรื่องราวของสาวรำวงฮะ
เป็นศึกข้ามวงเลยฮะยกพวกตะลุมบอลกันคู่อริเนี่ยกันกลางเมืองจังหวัดน่าน
จนเรื่องขึ้นโรงพักเอาผิดกันโดยผู้โพสต์ระบุว่า
อายุสิบห้าได้มาเป็นสาวรำวงมีแฮชแท็กข้างหน้าด้วยนะฮะ
มาใส่กระโปรงวิบวับวิบวับเนี่ยนะฮะ
สาวรำวงคนสวยเน็ตไอดอลคนดังจังหวัดน่านเนี่ย
ยกพวกชายหญิงกว่าสิบคน
บุกทำร้ายร่างกายสาวรำวงคู่แข่งตรงข้าม
ที่มาด้วยกันแค่สองคนนี่นี่สิบต่อสอง สิบต่อสอง
ยำเละทั้งคู่เลยทั้งเตะทั้งต่อยทั้งกระทืบ
ที่หนักสุดเนี่ยอะไรรู้ไหมขวดเบียร์ตีหัว
นี่คือผู้หญิงนะผู้หญิงเป็นผู้นำนะ

ตกใจตกใจ สาบานไหมว่ายิ่งกว่าโควิดเนี่ยบทสิบเอ็ดโมงเห็นก็เล่านี่เรื่องนี้
สิบเอ็ดโมง มดดำก็แหม ไม่ออกอรรถรสเหมือนคุณพูดไงหมายความว่าขวดขวดลูกตีหัวเลย
เดี๋ยวฉันจะไปช่วยเธอทำรายการเอออะไรนะรายการที่เธอทำอยู่
ฉันจะขอไปทำสองเทปได้ไหม เออนะฮะ โหนกระแสเหรอ
เขาบอกว่าที่หนักสุดนี่โดนขวดเบียร์ตีหัวจนแตกฮะ
มันไม่ตกใจยังไงจะไม่ตกใจเหรอ ไม่พอ

ทำไมยึดโทรศัพท์สาวรำวงคู่แข่งคือรำวงแข่งกัน
ลำวงแข่งกันยึดโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยแชทไปหลอกให้เพื่อนสาวลำวงด้วยกันเนี่ย
ก็คือคู่แข่งคู่อริเนี่ยนะลุมกินโต๊ะอีกสองคนคุณ
ก่อนจะขับรถหลบหนีออกไปเนี่ย เหตุเกิดที่อำเภอน่านอำเภอเมืองจังหวัดน่านครับ เธอได้ซับซ้อนขนาดนี้
สาวรำวงคู่แข่งเนี่ยแจ้งความแล้วมีการนัดไปเจรจาบนโรงพักว่า ว่าไงรู้ไหมฮะ ว่า
ข่าวว่านางสวยจริงไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
มีเจ้าหน้าที่พูดแทนให้เสร็จเลย
นางนั่งทำหน้าสวยคนสวยเนาะ

ขอคำขอโทษสักคำก็ไม่มี โอ้โห

คือตอนแรกเนี่ยทางกระโหลกแดงเขาเอามาลงเหมือนกัน

ก็เหมือนแบบดันมาเข้าข้างฝั่งสาวลำวง

อุ้ย

ผีน้อยอยู่ในเกาหลีใต้กี่คน
แสนห้าหมื่นคน เออแสนสี่แสนห้า ทีแรกคิดว่าแสนหนึ่ง

ที่แท้กูนี่คือคนทั้งจังหวัดเลยนะหนึ่งจังหวัด
นู่นอะคิดดูดิ แทกูแทกูก็รอรอเตียงนะเธอ แล้วอย่างเช่นเขามาถามเนี่ยผีน้อยถามว่า ไปทำอะไรอะไรนะ

ประเทศไทยของเราอยู่ระดับสอง ซึ่งความเป็นจริงเอาความเป็นจริงก่อนนะพี่หนุ่มนะ
เราจะต้องประกาศระดับสามเร็วๆนี้แหละเขาถามว่านะ มันควรต้องประกาศไปแล้วหรือเปล่าวะ
โอเคเรายังประคองไม่ประกาศอยู่คำถามว่าถ้าคนไทยประกาศระดับสามก็ประกาศไปสิ
มันจะเกี่ยวอะไรผิดฮะ จะต้องควบคุมประชากรการออกมาอย่างนี้ให้มากที่สุด
ก็หมายถึงว่าคนไหนที่ทำงานที่บ้านได้ก็คือให้ทำงานที่บ้าน
อะไรที่มันจะก็อยากจะออกจากคือควบคุมประชากรให้ออกมาเจอกันให้น้อยที่สุด
ถ้าเรากำลังพยายามไม่ให้เข้าสู่ระดับสาม เพราะว่ามันจะกระทบต่อวิกฤตของเศรษฐกิจทั้งประเทศเลย
คนจะตกงานกันอีกเยอะเลย แต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้
ผมว่าไปเรื่อยมันก็ไม่ดีผมว่าสุดท้ายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องชัดเจน
ว่าจะเอายังไงไปในแนวทางไหนตกลงคือคนไทยที่เข้ามาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
กักตัวสิบสี่วันขอความร่วมมือแต่ในมุมกลับกันจากคนต่างประเทศเองที่อยู่ประเทศกลุ่มเสี่ยงเข้ามา
กลับไปเดินอยู่ตามถนนได้ซึ่งมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยไง
ซึ่งอย่างที่บอกว่าท่านอนุทินเมื่อวานเขาประกาศว่าไม่ได้
แล้วก็ลบลบข้อความนั้นทิ้งถูกต้องไหมฮะ

ก็ถึงได้บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องชัดเจนไงว่ามันคืออะไร
เราจะได้ไปกันทางเราจะได้เดินทางถูกจะได้ไปกันทางถูก
ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้ที่เขาลบทิ้งก็มีอีกกรณีหนึ่ง
เขาบอกว่าที่ออกประกาศว่าประเทศเขตโลกติดต่อเนี่ย
ที่ลบทิ้งขอเช็คใหม่ก่อนว่ามันมีกี่ประเทศ
นึกออกไหมครั้งที่เราประกาศไปเก้าประเทศถูกต้องไหมฮะณ
วันนี้มันมีอีกหลายประเทศเกิดขึ้นมา
ก็ต้องขอดูก่อนว่ามีอีกกี่ประเทศ

กำลังเช็คข้อมูลใหม่ ประกาศที่ที่ที่ปลิวไปเนี่ยคือเดี๋ยวจะมีการอัปเดต
อัปเดตเขาว่าอย่างนั้นนะฮะเขาบอกว่าจะขอดูก่อน
เพราะว่าเมื่อวานนี้มันมีอีกหลายประเทศนะครับ
ที่มันเกิดขึ้นมาในในสารระบบที่แบบมีจำนวนมากขึ้น
มากขึ้น แต่ว่าจริงแล้วผมว่าเราก็สามารถประกาศในประเทศต้นๆก่อนเมื่อกี้

คือถ้า เกิดไปยิ่งถ้าไปรอเนี่ยผมว่าไม่รู้นะปัญหามันจะแบบ ทำไมต้องรอ
เกิดขึ้นอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือ
ผมก็มองแค่ว่ามันไม่ได้มีประโยชน์ตอนนี้
ถ้าเกิดว่าจะบอกว่าขอความร่วมมือคนที่ไปต่างประเทศ
กลุ่มเสี่ยงกลับมาแล้วช่วยกักตัวอยู่ที่บ้านสิบสี่วัน
ทุกคนอาจจะทำตามแต่ในขณะเดียวกัน

เป็นประเทศเขาเองอะอย่างเช่นเกาหลีใต้เอออย่างเช่นแบบ จีนหรืออย่างเช่นอะไรเงี้ยอิตาลีอะไรเงี้ย

อย่างที่ผมบอกนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยสักพักได้ยินเสียงก็พูดแล้ว
คนเกาหลีคนจีนอย่างเงี้ยผมก็เอ้าเข้ามาไงวะอะไรอย่างเงี้ยแบบ มัน มันย้อนแย้งอะ สิ่งที่
มันเกิดขึ้นมันกำลังย้อนแย้งอยู่เพราะฉะนั้น มาถึงอันนี้ยังไม่มีคำอธิบายว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอยู่ เออคือคือฉะนั้นมันต้องชัดเจนว่าโอเคถ้าเกิดจะจะหยุด ในการออกวีซ่าให้ประเทศกลุ่มเสี่ยงเข้ามา
ก็ทำเลย หรือมาแล้วกักตัวก่อน
หรือมาแล้วกักตัวมาต้องกักตัวนะมาจากไหนกักตัวสิบสี่วันแล้วคุณค่อยออกไปเที่ยว
มาก็มาไม่มาก็ไม่ต้องมาแต่ประเทศเรามีกฎแบบนี้

นี่คือ ไม่อย่างนั้นผมบอกเลยมันเข้าสู่ระดับสามอย่างที่คุณบอก
มันเข้าอยู่แล้ว มันจะเข้าวันไหนแค่นั้นเอง คือตอนนี้
เข้ามาตัวไม่ร้อนก็ผ่านเลยใช่ไหม

พี่ถ้าจะเอาเอาตรวจให้เจอจริงมันจะต้องไปเอาน้ำในปอดมาส่งมาตรวจมันไม่ใช่
ไม่คือธรรมดาเขาจะต้องใช้ไอ้ที่จิ้มจมูกถูกไหมพี่
แต่ตอนนี้เขาบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ถูก ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์คือต้อง สี่ที ต้องสี่ สี่วัน เออ

ไม่ไม่ พี่ หมายความว่าก็อาจจะต้องแบบเออใช้เวลานิดนึงในการไปตรวจเอง ต้อง สิบสี่อยู่ดี
แต่คือโอเคเราก็กำลังจะพูดว่ามันเป็นไวรัสตัวที่แปลก

หรือเรากลับไปที่ไข้หวัดนกอย่างนี้

แต่อันนี้ระยะฟักตัวของเขาเนี่ยสิบสี่วัน

ไม่ไปเฮ่เราเข้าหน้าร้อนกันเชื้อโรคตาย
นู่นถ้าประเทศไทยอุณหภูมิห้าสิบกว่าองศาเมื่อไห

ที่บอกว่า ห้าสิบสามใช่ไหม ห้าสิบสาม ห้าสิบสามถึงห้าสิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า

อันนี้คิดกันแบบชั่วเลยนะ

สมมุติมันหลับไปปุ๊บมันไอเอาไว้เนี่ย

ละอองน่ะมันอยู่ได้ห้านาที
สมมุติภายในห้านาทีนั้นหนูไอที่ห้างห้างนึง

อะไรที่เป็นเกี่ยวกับสารคัดหลังทั้งหลาย

สมมุติคนที่เป็นไปเดินแล้วไอแล้วไอ้ตรงนี้มันไปติดตามพื้นพื้นผิว
หรือว่าแบบ ตาม ไม่ ติดเติมเมื่อกี้เก้า วัน เก้าวัน ธนบัตร เงิน ไอ้ลูกบิดประตู ห้องน้ำ ปุ่มลิฟต์ปุ๊บ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กระกระโปรง กระเป๋า โต๊ะ ธนบัตร เอาเก้าวันเหรอ เงินก็ใช่ อ่า เก้าวันมันและ ซึ่งที่น่ากลัวที่สุดคือราวบันได
ขึ้นรถโดยสารมีคนที่เป็นนั่งอยู่แล้วไอจามปุ๊บเนี่ยมันติดอยู่ในเบาะเนี่ย เจ็ดถึงเก้า วันถ้าเกิดว่ารถไม่ไม่คลีนแล้วคุณขึ้นไปนั่งคุณก็มีโอกาสที่จะไปจับแล้วสัมผัสแล้วก็มาขยี้ ตาก็มีโอกาสติดได้ เออ ไป อะไรที่เป็นสารคัดหลั่งทั้งหลายอะ
แล้วก็ยังต้องยืนยันกันอยู่ว่าล้างมือบ่อยๆ อย่า จับหน้าจับตาถ้ายังไม่ได้ล้าง มือ อืม แต่ ขอยืนยันว่าวันนี้หน้ากากผ้าใช้ไม่ได้นะฮะ มันไม่ได้กันอะไรจริง ๆอืมเห็นเราแต่แต่ทุกคนก็บอกดีกว่าไม่มีอะไรนะพี่หนุ่มเนาะ เราเรา เราเราเราคิดเรา อย่างเมื่อวานเห็นไหมหลายๆคนบอกออกมาคนไม่เป็นไรไม่จำเป็นจะต้องใส่อืมไม่ได้กันอะไรที่เย็บเองอะนะ ไม่ได้นะคะ อุ่น ใจ อืม ดีกว่าไม่มีอะไร

สบายใจของเราอะ ต้องใส่ไหมอะถ้าแกคนที่เป็นไอไว้ในอากาศฉันก็ขอใส่หน่อยแล้วกันถึงฉันไม่เป็นอะนะ ไปเนาะ
ตอนนี้คือใช้ซ้ำแล้วที่บอกใช้แล้วทิ้งก็ทิ้งไม่ได้เพราะหาใหม่ไม่ได้ มันหาไม่ได้ เขาวันนี้กรมการค้าภายในเขาบอกว่าอย่าขายเกินสองบาทห้าสิบ ก็เนี่ยที่พูดมันไม่มี ขึ้นไปยี่สิบกว่าแล้ว เหรอ ตายเวรกรรม ไปดิฉันไปซื้อมาเองสามสิบ สามสิบกัญชัย แบบ
แม่เหมียวร้อยห้าสิบที่ไหนคะจะไม่ไปซื้อ อย่าไปพูดเดี๋ยวโดนด่า

ไม่หลังไมค์วันนี้เลยก่อนมา

เอ็นเก้าห้า แต่ตอนสมัย ไปแล้วอันนี้แบบธรรมดาด้วยใช่ไหม

ช่วงหน้ามีข่าวอื่นอีกค่ะ

ดูหลายช่องแล้วเกิดความสับสนครับ

เพราะบางคนบอกว่าใช้ได้บางคนบอกใช้ไม่ได้
มันได้ก็คือป้องกันไว้สบายใจอะ

คือมันไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง

แต่เขาบอกว่าวิธีจริงก็คือเอาล้างมือบ่อย

นั่นก็คือหน้าที่ที่แบบทุกคนจะต้องทำคือ

เกิดเทียบในระดับแล้วเนี่ยหน้ากากผ้าเนี่ย
ก็คือการเขาเรียกอะไรอะ

ต่อมาก็จะเป็นหน้ากากที่แบบธรรมดา

ถามว่าป้องกันได้ไหมก็ป้องกันได้แต่มันก็
เพราะอะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้ว

คุณไปกินบุฟเฟ่คนเป็น
ไอจับช้อนกลางตักแล้วคุณไปจับช้อนกลางต่อ
แล้วคุณขยี้ตาคุณติดไหม ก็ติดไง ติด เอาง่ายๆสมมุติมันกินน้ำ
เอาแช่ในตู้เย็นอย่างนี้เชื้อโควิดแล้วเกิดแบบว่าคนไทยชอบกินน้ำแบบขวดใช่ไหมล่ะ
กระดกคนไทยชอบแช่ในตู้เย็นเขาบอกว่าไอ้เชื้อโควิดอยู่ในตู้เย็นได้เป็นเดือนนะ
ถ้าเราเอามาจากที่ที่มีคนจับคนที่เป็นจับมาก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
หรือแบบเราคิดถึงโง่ถึงแบบว่าไม่อยากจะพูดถึงแบบน้ำมดมันเป็นเนื้อปลา
อุณหภูมิแบบลบองกี่องศามันจะอยู่ได้นานแค่ไหนอะ อันนี้คิดกันแบบว่า อืม
ก็นี่ไงถึงตอนนี้ห้างเฮิ้งว่างโล่งเลย มีใครกล้าไปไหนเลย
ไปไหมเธอไปมาขนาดธนาคารก็โล่งเลยไปไปธนาคารวันนี้
พนักงานบอกว่าไม่เคยเจอปรากฏการณ์นี้มาก่อนเลย
สามารถนำมาผลิตหน้ากากได้เพราะว่ามันจะมีผ้าซารู
ผ้าสาลูหรือผ้าอ้อมเด็กนั่นแหละที่สามารถนำมาผลิตหน้ากากได้
เพราะว่าตัวผ้าเนี่ยมีช่องระหว่างเส้นได้ขนาดเล็ก

ซึ่งจะอยู่ในประมาณห้าไมคอน
หน้ากากพาดจึงรับได้แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่หน้ากากผ้ารับขนาดหนึ่งไมคอนได้ประมาณ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ก็เพียงพอสำหรับคนทั่วไปแล้วเขาว่างี้
แต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่คุณหนุ่มพูดถูกต้องไหมฮะนะ

คือสุดท้ายแล้วผมว่ามันไม่มีอะไรที่มันร้อยเปอร์เซ็น
ยกเว้นคุณต้องดูแลตัวคุณเองเท่านั้นเองถูกไหมฮะ

ช้อนกลางคุณไปกินบุฟเฟ่ตามร้านต่าง
แล้วคุณไปหยิบช้อนกลางแล้วคนที่เป็นมาหยิบก่อน
คุณก็มีโอกาสติดได้เหมือนกันถ้าคุณมาขยี้ตา
เพราะฉะนั้นคุณต้องล้างมือบ่อยเท่านั้นเอง
ล้างมือบ่อยแล้วก็ไอ้ผ้าคาดเนี่ยถามว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นตรงไหน
เพราะว่าอยู่ดีเนี่ยสมมุติคุณไปเจอใครเข้ามาแล้วไอ
หรือละอองมันติดหน้าผากเหงื่อออกปุ๊บไหลเข้าตา
คุณก็มีโอกาส ที่จะติดได้เหมือนกันโดนเหมือนกัน
เหมือนยายหวนเมื่อเช้าทำกับข้าวว่าชอบตั้งไว้ไง
บอกโอ๊ยไม่ได้เปลี่ยนให้เปลี่ยนพฤติกรรมว่าอยากกับข้าวแบบ

วินาทีนี้อะไรที่กินร้อนอุ่นร้อนได้คุณทำ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่อุทยานแห่งชาติทับลาน

ก็ทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชนที่อยู่รอบบริเวณ

ก็ดับดับติดมันก็ลุกขึ้นมาอีกเนี่ยนะฮะ
เป็นวงกว้างมากค่ะเพราะว่ามันมีไฟ
มันมีเชื้อไฟเป็นไผ่แห้งที่ทับถมกันมา
ไฟที่ทัพลานเนี่ยไม่ได้สี่ปีมันเนี่ยไม่มีเลย
แต่ปีนี้มันแรงแล้วก็เชื้อไฟเนี่ยมันเยอะขึ้นนะฮะ
ทั้งเจ้าหน้าที่และชาวบ้านก็ช่วยกันปรากฏว่าก็มีภาพ
ภาพหนึ่งซึ่งเจ้าหน้าที่เฉพาะกิจอุทยานแห่งชาติทัพลาน
กำลังดับไฟอยู่นั้นไปพบสิ่งหนึ่ง
คือลูกหมูป่าแม่ก็ไม่มีนะ
วิ่งหนีเจ้าหน้าที่วิ่งหนีเข้าไปในไฟ

เพื่อเอาไปปล่อยในส่วนที่ไม่ได้ไหม้ไฟ

ซึ่งตรงที่เกิดขึ้น
นี่ทั้งชาวบ้านทั้งเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันนี่นะฮะ
ปรากฏว่าเพลิงลุกไหม้บริเวณกลางเขาละมั่งประกอบกับพื้นที่ดังกล่าวเป็นหน้าผา
แล้วก็มีกระแสลมพัดแรงเขาต้องช่วยสกัด
เจ้าหน้าที่ก็วางแผนเพื่อปฏิบัติภารกิจต่อไปตอนนี้
ตอนนี้ก็ซาแล้วค่ะควบคุมได้แล้วนะคะ

หมาป่าตัวนิดนึงแม่มันหายไป

ฉันมีดิฉันมีมีภาพของของทัพลานอยู่เนี่ย

เกือบจะกลายเป็นเต่าย่างแล้ว อืม

ไปดูเด็กขายพวงมาลัย

หลังจากที่โซเชียลเนี่ยแชร์ภาพแต่ละช็อต

บางครั้งความช่วยเหลือก็ไม่ได้มาในรูปแบบเรื่องของเงิน

คำถามห้วนกันนะช่วยอะไรวะนะฮะช่วยได้สิ่งของช่วยที่น้องแจ๋วแหววเนี่ยเด็กขายพวงมา
วัยเก้าขวบเนี่ยก ลับจากโรงเรียน ก็มาช่วย แม่ช่วยยายขายที่แยกพระรามเก้าระหว่าง อ่าฮะจ้ะ

ของเธอเนี่ยเป๊ะราวกับนางแบบมืออาชีพเลยฮะ
แล้วก็มีคนถ่ายรูปของเธอเนี่ยโพสต์ลงในโซเชียล

ใคร เขาเลิกคิ้วเขาเลิกคิ้ว
หนุ่มบางทีหนุ่มก็ไม่ต้องฉันกำลังจะอ่านข่าวเนาะ ไม่คุณพระดำดูสิ

หนุ่มใช่คือมันจะหมดหมดรายการแล้วหนุ่มขออ่านก่อนนะหนุ่มนะ รูปของเขาก็ถูกแชร์กันไปอย่างมาก
ช่วงหนึ่งเธอก็ไฟฝันเป็นนางแบบนะฮะเป็นดารานี่แหละ
จากที่ตัวน้องเองเป็นเด็กดีเด็กน่ารักเลยขอเป็นอุ๊บวิริยะขอเป็นจิตอาสา
ขอเป็นจิตอาสาเธอช่วยเหลือสารฝันให้กับน้องเพราะพี่เป็นเจ้าของ
เจ้าของสถาบันสอนเดินแบบบุคลิกภาพเธอ
ชื่อว่า และการแสดงอุ๊บโมเดลไทยแลนด์ นี่ไง
ดูเงาดิผมหัวพี่เขาเงามากเลย
นะอยู่ที่น้อมจิตพลาซ่าบางกะปินางมีแฮชแท็กเยอะนะ
มาเรียนทุกอย่างได้ฟรีตลอดชีวิตคุณอุ๊บ

สิอีกอันหนึ่งไหมก่อนพัก

ฉกกระเป๋าเงินโดดชกไม่ยั้ง
กระชากไอ้โม่งหลุดหลังจากนั้นเพ่นลิฟต์ไปเลย

ร้อยตำรวจเอกสุธรรมดีราชลำ

จังหวัดบุรีรำครับเขาได้รับแจ้งเหตุ
คนร้ายสวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้า

ร้านขายของชำของสองตายาย

ที่เกิดเหตุนั้นเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะครับ
เลขที่เจ็ดสิบสี่หมู่สิบสองบ้านตะโกพัฒนา

อายุเจ็ดสิบแปดปีเป็นสมาชิกสภาเทศบาล

มีนางสังเวียนเจ็ดสิบสามปี

ช่วงสายมีลูกค้าเป็นผู้หญิงอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี

ขี่ไปจอดหน้าร้านโดยไม่ดับเครื่องนะ

ทำทีเดินเข้าไปเลือกซื้อของในร้าน

ตนเองกำลังเอาเงินในกระเป๋า

เพื่อจะเก็บไปขายของให้กับลูกค้าซะก่อน
ปรากฏพอยายเผลอเท่านั้นแหละก็แอบเข้าไปฉกกระเป๋าเงินที่เก็บเอาไว้บริเวณด้านหลังร้าน
ยายเห็นเข้าพอดีก็เลยตัดสินใจกระโดดเข้ากระชากหมวกไหมพรมที่คนร้ายนั้นสวมใส่
แล้วใช้มือซ้ายดึงกระเป๋าแย่งมา แล้วชกต่อยไปที่ใบหน้าของคนร้ายแบบไม่ยั้ง
จนสามารถกระชากหมวกไหมพรมที่คนร้ายนั้นสวมใส่ปิดบังใบหน้าออกมาได้
ผ้าไนลอนธรรมดาเนี่ยเออในนี้เขียนหมวกไหมหมวกอะไรสักอย่างเออ
จึงรีบแย่งกระเป๋าแล้วก็วิ่งหนีออกไป ได้ เงินไป สามพัน บาท นี่ วง

หมวกไหมนี่หมวกไอ้หมวกเมื่อกี้ไอ้หมวกปิดหน้า ทรงไหมพรมทรงเหมือนหมวกไหมพรมเลย
ที่คุณยายกระชากจากศีรษะคนร้ายจนหลุดไป
ไปตรวจสอบหาร้านที่คนร้ายไปซื้อ
นะฮะเพราะยังอยู่ในสภาพใหม่
รวมถึงจะได้ตรวจสอบสภาพนะฮะจากกล้องวงจรปิด

คุณยายใจเด็ดมากนะดูอายุมากแล้วแต่ดูแข็งแรง
กำลังตามตัวอยู่อุ้ยคุณยายต่อยหน้าไปหลายที

คุณยายต่อยหน้านะสงสารนางนะคุณยาย

สงสารคุณยายดิ สงสารคุณยายคุณยายแบบน่าสงสารมากเลยอะ

แล้วก็มาผูกสายสินรับขวัญแล้วเมื่อกี้
เอ้าช่วงหน้าใครคือนางเอกผิวเรืองแสง

อ๋ออะเดี๋ยวกลับมา ไม่รู้
มีข่าวคราวอักษรย่อ
ชาวบันเทิงที่เสิร์ฟส่งมาให้ต่อมเผือก
แก้ปริศนากันหลายต่อหลายคน

แต่เป็นข่าววงในว่ะนะฮะ
สะกิดมาบอกว่านางเอกออร่าผิวเรืองแสง
กำลังจะลั่นละครั้งวิวากับหนุ่มนอกวงการ

ใครวะปันปันเหรอ ใครวะ

จนตกร่องปล่องชิ้นขยับสถานะจากแฟน

ให้ถูกต้องตามกฎหมายนางว่าอย่างนี้งานนี้

งานนี้แฟนคลับแล้วก็หนุ่มคงต้องอกหักกันเป็นแถว
แต่หนุ่มนอกวงการที่สามารถมัดหน้าอก
ฉกหน้าใจของนางเอกสาวผิวออร่าคนนี้เนี่ย
หมัดขนาดนี้จะเป็นใคร
อีกสักพักได้เห็นหน้าเห็นตากันอย่างแน่นอนและเตรียม

เตรียมเหวอเลยเหรอ แต่ถ้าไม่ใช่เปิดตัวแฟนไปตั้งนาน
ถ้าผิวออร่าก็มีอะคุณแป้งออนจิลาหนึ่ง
ปันปันสอง
เกรทการเก้าสาม เกรทการเก้า

ก็คงแบบไม่มีข่าวคราวกันมาก่อน

ใครจะแต่งงานใครจะขึ้นเรือนหอใครจะกินกันยังไง

ไม่ผมถามหน่อยก็คนเขาจะแต่งงานกันแล้วมัน
ทำไมวะไม่เข้าใจมันมันมันแปลกตรงไหนวะ
มันเราก็ต้องแปลกเพราะว่าเราทำข่าวไง
เกิดเราไม่แปลกใจกับอะไรเราอ่านข่าวไม่ได้ เราก็ไม่ควรจะถาม
คือก็รู้ก็คนก็อยากจะรู้ฉันก็ไม่ได้อยากจะรู้ใครจะแต่งงานกัน

อันนี้น่าจะเวอกว่าอันเมื่อกี้

คือเขาจะแต่งงานก็เป็นสิทธิ์ของเขา
แต่อันนี้เอ๊ะใครกันในแบบหุ่นล่ำหนีเมียแอบไปแซ่บกับ
หนุ่มใหญ่สายเปย์ แบบอะคุณ โอ้

ส่งให้เฉยเลยอ่าน โอ้โห

ไม่ต้องอภิเธอจะตายหรือเธอจะตายกลางรายการก็เรื่องเธออ่าน มีเรื่องให้เมาส์มอยอีกแล้ว
แอบไปแซ่บจนน้ำทะเลนั้นแตกระจาย
นายแบบเราก็ไม่ค่อยรู้มั้ยมันก็ไม่ค่อยดังอะเนาะ
เท่านั้นยังไม่พอเพื่อนพ้องที่เห็นแล้วต่างเข้ามาแซวกันยกใหญ่ว่าคู่นี้เนี่ย

ได้เบาะแสมาแบบนี้ก็ทำเอาต่อมเผือกกระตุกกันรัว
เดากันยกใหญ่ว่าในแบบหุ่นแซ่บนี้เป็นใครกันแน่
แต่แววมาว่าในแบบคนนี้กำลังจะมีละคร
และอีกหนึ่งคุณจะอุ๊ยทำไม
แอบหนีเมียหนีลูกมาแซ่บว่ะ
ในแบบมีลูกมีเมียด้วย เดี๋ยวนะ คือ สุดหล่อคนนี้แอบหนีลูกหนีเมียมาแซบ
เป็นเป็นนุ่มใหญ่สายเปย์แอบหนีลูกหนีเมียมาแซบกับนายแบบ อ๋อนายแบบยังไม่มี
แต่ผู้ชายมี สายเปย์มี เออ ใครอะ ในแบบ ในแบบมีเป็นแสน
วันนี้เราดูตอนกลางคืนสักทุ่มสองทุ่มดูละคร
แซ่บมากแบบน่ากินแบบชะนี

โอ้ยตาย

ทำงานนี่อู้ตายเป็นผู้ชายเล่นฟิตเนสอู้ตาย

ถ่ายละครโลก
ช่วย ทำทาง

แต่งหญิงสู้ตายแต่เป็นเกคิงไม่แสดงออก
อะเธอ ตายแล้ว เฮ้ยจริงๆเหรอ ตั๊ก บ้าเหรอตั๊กเป็นสสเหรอตั๊กเป็นสสเหรอ เธอคิด
ลูกชายคุณแม่คนเหล่านี้นะแบบเล่นเรื่องสองเรื่องนี่โอ้โหนึกว่าแบบว่าดังมาก

เรื่องนี้พิธีกรรุ่นใหญ่สองคนเล่าให้ฟังเลยว่า
ฝากไปบอกมดดำเลยนะบอกลูกชายหน่อยที่ตึก
มาเจอที่รายการ อุตส่าห์เรียกเพราะว่า พิธีกรรุ่นใหญ่

ฝากบอกมดดำไปอบรมลูกชายด้วยนะอย่างนี้

มึงอย่ามาหมกมุ่นอยู่เรื่องกระเทยไม่กระเทย

ก็ช่วงนี้ไวรัสโควิดสิบเก้ากำลังระบาด
คู่รักดาราหลายคนก็ต้องยกเลิกการไปเที่ยวต่างประเทศกัน

เบลล่ารานีกับเวียสุกลวัฒน์ก็เจอกันน้อยลงนะ
ล่าสุดเบลล่าเปิดเผยว่าเปิดเผยเองนะฮะ

เจอกันแต่ในคอมเมนต์ยิ่งช่วงมีไวรัสด้วยนะ

ซึ่งปกติออกจากบ้านก็จะใส่แมสป้องกันตัวเองอยู่แล้ว

ส่วนพี่เวียตนก็จะคอยเตือนเหมือนเป็นแม่เลย
ว่าต้องตรวจการบ้านก่อนว่าไปไหนคะเอาแมสไปด้วยหรือยัง
เพราะพี่เขาชอบลืมต้องเช็คเกือบทุกวัน

ที่ไม่เห็นโพสต์ของขวัญเนื่องจากช่วงนั้นเป็นช่วงคิวแน่น
แต่พี่เขาให้รวบยอดมาสองเทศกาล

นั่นคือนาฬิกาวินเทจซึ่งถูกใจมากมีให้ดูไหมคะ
มีไหมไม่มีชอบการไม่มีจังเลย

ลูกตื่นเต้นนะครับได้เก็บกันเป็นปีแรกนะครับ
นะเนี่ยนะครับ ตอนนี้ส่งออกไหมได้ไหม
คุณพลอยเนี่ยเขาโพสต์ภาพครอบครัวนะฮะ
พร้อมกับแคปชั่นว่า ห้า ปีผ่านไป
เราผ่านอะไรกันมามากมายเห็นลำไยที่สวนเราก็ติดรูปปีนี้เป็นปีแรกครั้งแรก ชื่นใจหายเหนื่อยกันมา เหรอ
คือพอคลอดชิลีนในปี สองพันสิบห้า เนี่ยก็เริ่มลุยงานที่สวนเลย

ส่วนเราก็วางระบบแบบสมัยใหม่มีระบบน้ำ อย่างดี ห้าปี
ทำต้นทรงพุ่มเตี้ยสะดวกก็เก็บเกี่ยว

เราผ่านทั้งปัญหาอุปสรรคหลายๆเรื่องราวมาด้วยกัน
รูปที่สวนค้นมาได้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนปี ห้า

จนถึงตอนนี้ สองพันยี่สิบ เป็นหนึ่งความสำเร็จ
เล็กที่เรา ภูมิ ใจ สำเร็จกันเนาะ
โอเค สุดท้ายแล้ว เนาะ นี่เบรกสุดท้ายแล้ว สุดท้ายหมดแล้ว ผ่าน
ไปแล้วครับหนุ่มมันยังเหลือสวัสดี
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันหลังเคารพธงชาติครับไปแล้วฮะสวัสดีฮะ

โปรดติดตามตอนต่อไป